ท่านผู้ชมครับไปดูที่สมุทรปราการหน่อยนะครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มน่าจะเป็นต่างสถาบันนั่นแหละ
มาเจอกันระหว่างทางโอ้โห
คือถึงขั้นปลาระเบิดปิงปองใส่กันเลยนะฮะ
ถือมีดเนี่ยวิ่งไล่ฟันกัน

ไปดูกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
คือพอกลุ่มนี้เห็นอีกกลุ่มนึงนะ
ที่เป็นคู่อริมากันห้าคนก็รีบจอดจักรยานยนต์ไว้ข้างทาง
แล้วก็เปิดศึกเลยฮะวิ่งไล่กันเลยปลาระเบิดปิงปองกันสองสามลูก
แล้วใช้มีดเนี่ยวิ่งไล่ฟันกันนะ
ฝั่งเยอะกว่าก็แน่นอนแล้วฮะวิ่งไล่เขาอีกฝั่งหนึ่งก็วิ่งหนีตาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกนะครับ
ในพื้นที่พระประแดงสมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุสพพระประแดงแล้วก็ทางป่อเต็กตึงด้วย
ก็ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บกันแล้วฮะ มีเจ็บอยู่คนนึงนะครับชื่อ
พาคิมนะอายุสิบแปดปี ไปนั่งพิงตระกร้าหน้าร้านสะดวกซื้ออยู่ ถูกฟัน
เข้าไปนี่ฮะทุกผู้ชมครับ ข้อมือขวานี่หวิดขาดแขนซ้ายก็มี
แผลชะกันเลย มีแผลคล้ายถูกยิงที่หัวเข่าข้างขวาด้วย หรือจะ
สะเก็ดระเบิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาเป็นว่าสาหัสนะฮะพาคิมนี่
สาหัส ที่เกิดเหตุนี่รอยลงรอยเลือดนี่เต็มไปหมดนะฮะมีมีดขอด้าม
ยาวประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ กลุ่มวัย
รุ่นขี่จักรยานยนต์กันมาเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยสิบกว่าคันยี่สิบกว่า
คนเนี่ยแยกย้ายกันหลบหนีไปหลังเกิดเหตุ พนักงานร้านสะดวกซื้อ
ตรงนั้นนะครับ บอกว่ากำลังจัดเรียงสินค้าอยู่ในร้าน อยู่ดี
คนเจ็บเนี่ยวิ่งเอามือกุมท้องเลือดท่วมตัวมาขอความช่วย
เหลือบอกถูกไล่ทำร้ายมา แล้วไปนั่งฟุบอยู่กับพื้นในสภาพ
เขาเดินมานี่แล้วเขาเดินมานี่เขามือกุมท้องแล้วเขาก็มานั่งอยู่
ผมโดนฟันมา ก็เลยวิ่งออกมาดู อืม ใช่ แล้วรู้ไหมว่าเขาทะเลาะกับใครมา

เพื่อนของคนเจ็บนะครับบอกว่าเขามากันห้าคนนะฮะกำลังกลับบ้าน
ก่อนเกิดเหตุมาถึงที่เกิดเหตุเจอคู่กรณีที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะฮะ
แต่ฝั่งนั้นมากันยี่สิบคนได้
ฝั่งนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาแล้วก็เปิดฉากปลาระเบิดปิงปองใส่
แล้วก็เอามีดเนี่ยวิ่งไล่ฟันนะมีเสียงแบบคล้ายเสียงปืนดังขึ้นตามมาหลายนัดด้วย
พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้มากันห้าคนก็วิ่งหนีกันกระเจิงเลยครับ
มากันห้าคนรถรถกี่คัน สองคัน รถสองคันอาสามาด้วยใช่ไหมแล้วเขามากี่คน เขามากันเจ็ดเจ็ดเจ็ดคันแปดคันอะพี่ เพราะว่าผมนับอยู่อยู่บนสะพาน เจ็ดถึงแปดคัน อ๋อ
ผมวิ่งขึ้นสะพานเนี่ยแต่พวกพี่เขาขับรถหนี อ๋อ เราเราไปไหนกันมา จะแวะไปเติมน้ำมันครับ ใช่ครับ ไปเติมน้ำมันฝั่งโน้น อ่า

บอกเมื่อคืนลูกชายนี่มีเพื่อนมารับคุณเขียนมาสอน
บอกว่าจะไปซื้อของกินกันที่ปากซอย
ลูกชายนี่แบบปีนหน้าต่างออกจากบ้านเลยนะ
ไม่รู้จะห้ามยังไงออกไปไม่นานเพื่อนของลูกชาย
ขี่รถกลับมาที่บ้านบอกลูกโดนโดนระเบิด

รีบออกมาดูนี่ฮะลูกนี่แบบโอ้โหหนักเลยสาหัสเลย

เรียนแล้วเขา drop drop ตอนแรกว่า จบแค่มสองมสามมาชม แล้ว drop drop แบบไม่ได้เรียนนึกอยากจะทำงาน เรียนอะไร อ๋อ
มาทำกับแม่อยู่พักหนึ่ง พอพอทำอยู่พักนึงเขาก็เขาก็ไม่ได้ทำ
ลูกชายมีพฤติกรรมแบบชอบไป
อาการของพาคิมคนเจ็บตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ
แต่ตรงมือขวานะฮะแพทย์บอก
เดี๋ยวต้องรอเรื่องการผ่าตัดก่อนนะฮะ
ถูกฟันเข้าไปข้อมือหวิดขาดเลยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกนี่ฮะปากซอย คือคราบเลือดเนี่ย
เป็นทางยาวเลยตั้งแต่ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกทับหนึ่งไปถึงหน้าร้านสะดวกซื้อปากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหก
เมตรได้ครับ โอ้โหเนี่ยฮะ เรามีคลิปที่เพื่อนของคนเจ็บ
ตอนที่วิ่งหนีขึ้นไปบนสะพานลอย แล้วถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ

นี่ฮะถึงขั้นบอกโคตรเยอะไม่
รอดหรอกโอ้โหนี่มากันห้าคนอีกฝั่งมายี่สิบทั้งระเบิดปิงปองทั้งมีดนะทั้งเสียงเหมือนปืน
โอ้โหท่านผู้ชมครับเพื่อนของคนเจ็บนะฮะเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะฮะอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว นะ
สมมุติว่าชื่อโอ โอเนี่ยเขาบอกกับเราว่าเมื่อสองวันก่อนรุ่นพี่ของคนเจ็บสองคน
เอามีดไปไล่ฟันกลุ่มที่เป็นคู่อริเมื่อคืนกลุ่มยี่สิบคนน่ะ ที่หน้าวัดใหญ่ค่ะ
แต่ทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาไม่รู้เรื่องหรอกคนที่ไปไล่ฟันเขาเนี่ยคือรุ่นพี่
ก็มีการนัดเคลียร์กันแต่ปรากฏว่าอีกฝั่งนึงมาเยอะกว่าอาวุธครบมือด้วย
ฝั่งคนเจ็บเมื่อคืนเนี่ยนัดไปเคลียร์กับเขาเนี่ยไปกันห้าฝั่งนั้นมันคงไม่ตั้งใจเคลียร์แล้วมั้ง
มายี่สิบทั้งระบงระเบิดทั้งมีดทั้งปืนมาหมดเลยฮะ
แล้วเหมือนว่าพอทางนี้มันออกไปปุ๊บมันไปเจอแล้วทางนู้นเขากวักมือเรียกครับ
แล้วมันก็วนเข้าไปหาเขา แล้วน้องผมไปด้วยแล้วมันไม่รู้เรื่องครับ
พอทางนู้นเขาไล่กลับมาปุ๊บเหมือนว่าน้องผมมันหนีไม่ทันอะ
แล้วเหมือนว่ามันจะล้มด้วยครับ มันก็เลยโดนแทนพวกนั้นไป
คือปกติเขาจะไม่ไปไหนมาไหนกับกลุ่มนี้
ไม่ไปเลยครับ ปกติเขาอยู่บนบ้านครับ ที่ผมเห็นนะ
ตอนกลางคืนเขาก็นั่งเปิดหน้าต่างนั่งเล่นกับพวกผมกัน ไม่เคยลงจากบ้านเลย วันนี้
ตำรวจก็เรียกกลุ่มเพื่อนคนเจ็บมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับก็มากันสี่คนนะฮะ ในสี่นี้เป็นผู้หญิงหนึ่งนะ
ว่าไปกันห้าเมื่อวานเนี่ยผู้หญิงหนึ่งนะลองฟังเขาหน่อยนะฮะ ผมกำลังเข้าไปซื้อของในวัดใหญ่แล้วเจอพวกมันออกมาพอดี
พวกมันโบกมือเรียกครับ
แค่นี้ครับ ใช่ครับ
ไม่มีครับผม ถึงกับฟันกัน
ไม่ไม่ค่อยครับ แล้วน้องที่ไปด้วยเนี่ยเห็นบอกไม่ได้รู้เรื่อง
ไม่รู้ครับ แต่เราเนี่ยรู้จักกับคนกลุ่มนั้นอยู่แล้ว รู้จักอยู่บ้างครับ

ครับเหมือนเขาแค้นอะไรพวกผมนี่แหละ สพพระ
แดงก็จะไปไล่ติดตามตัว

คือผมว่าตำรวจต้องไล่จับให้ได้นะ ค่ะ
อันนี้ถือว่าโอ้โหมันอุกอาจเกินไปนะ ดูสิ โอ้ยอะไรจะขนาดนี้ ใช่ค่ะ ไหนบอก
จะมาเคลียร์กัน คือชีวิตนี้จะไม่ทำอะไรกันมากกว่านี้แล้วหรอ
ใช่ไหมแกไม่คิดว่าจะเติบ

ครัวมีการมีงานทำมี
ชีวิตที่ที่มีความสุขเหมือนกับ
ผู้คนโดยทั่วไปเหรอ ก็ถ้าทำขนาดนี้คงไม่ได้

ค่ะว่าจะไปต่อยไปตีกับเขายังไง

ไปเจอคู่อริตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย